ไต้ฝุ่นมินดุลเลที่พัดเข้าพื้นที่ทางตอนใต้ของกรุงโตเกียว
ประเทศญี่ปุ่นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ก็ได้ส่งผลให้เกิดฝนตกอย่างหนักและมีกระแสลมแรง
มีรายงานผู้บาดเจ็บแล้วอย่างน้อย สิบเอ็ด คน
แล้วก็ต้องยกเลิกเที่ยวบินกว่า สี่ร้อย เที่ยวนะครับ
ล่าสุดก็ได้เคลื่อนตัวออกไปทางเหนือ
คาดว่าจะถึงเกาะฮอกไกโดในวันพรุ่งนี้นะครับ
ฝุ่นมินดุเลได้ลดความเร็วลมลงจาก หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เหลือ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หลังจากพัดขึ้นสู่ฝั่งเมื่อช่วงบ่ายวันจันทร์

จากนั้นก็ทวีกำลังแรงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักพายุลมแรงในพื้นที่ทางตอนใต้ของกรุงโตเกียวและพื้นที่โดยรอบ มีรายงานรถไฟขนาดเล็กตกรางเนื่องจากดินถล่ม
แต่ว่าไม่มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ส่วนยอดรวมผู้บาดเจ็บจากพายุลูกนี้

ในจำนวนนี้ สาม คนมีอาการสาหัส
ขณะที่สนามบินนานาชาตินาริตาต้องยกเลิกเที่ยวบิน
ระหว่างประเทศ แปดสิบแปด เที่ยว
รวมทั้งยกเลิกเที่ยวบินทั้งขาเข้าและขาออกภายในประเทศอีก
บิน ส่วนจำนวนเที่ยวบินทั้งขาเข้าและขาออกกรุงโตเกียวทั้งจากสนามบินฮาเนดะ
สนามบินนาริตะก็ถูกยกเลิกไปแล้ว รวมมากกว่า สี่ร้อย เที่ยวบินนะครับ ส่งผลให้นักท่องเที่ยวติดค้างอยู่ที่สนามบินเป็นจำนวนมาก
ล่าสุดพายุไต้ฝุ่นมินดุเลก็ได้เคลื่อนตัวผ่านกรุงโตเกียวไปแล้ว
เมื่อช่วงบ่ายแล้วก็มุ่งหน้าไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

คาดว่าจะขึ้นไปถึงพื้นที่เหนือสุดของญี่ปุ่น

โดยฮอกไกโดก็ต้องเผชิญกับไต้ฝุ่นลูกที่สอง
ในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หลังจากที่ไต้ฝุ่นคอมพาสุ
จะพัดผ่านเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ทำให้ต้องอพยพประชาชนหลายพันคนครับ